ทางทะเลกันบ้างนะฮะคนอนุอนุรักษ์วานเนี่ย
เห็นข่าวนี้ไม่สบายใจแน่เพราะชาวบ้านไปเจอ
ซากวานบลูด้าหนักตั้งสามตันนะคุณผู้ชมฮะ
นะครับมันลอยตายอยู่กลางทะเลหลังเกาะทะลุ
ที่จังหวัดประจวบคิริขันคาดว่าเป็นหนึ่งในสามตัวที่แหวกไหว้
ต้อนรับนักท่องเที่ยวเวลาเขาถ่ายคลิปมาได้อะ
โดยจุดที่ชาวบ้านไปพบซากวานบลูด้านะครับ
ลอยอยู่บริเวณกลางทะเลนะครับ
ด้านหลังของเกาะทะลุตะบนเขาทรายทอง
ห่างจากชายฝั่งประมาณสี่ไมล์ทะเลนะครับ
โดยคนที่ไปพบคือนายประจักษ์ทอง
ท่านเป็นประธานอนุรักษ์ทรัพยากรใต้น้ำบ้านปากคลองนะครับ
น่าจะต่ำกว่าสามตันฮะเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพฮะ
มันลอยตายอยู่กลางทะเลครับเน่าเปื่อยแล้ว
ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งทีเดียว
คาดว่าน่าจะตายมาไม่ต่ำกว่าสี่วัน
ชาวบ้านเชื่อว่ามันเป็นหนึ่งในสามนะครับ
คือก่อนหน้านี้ที่คนไปแล้วไปเจอจะเจอสามตัว
เขาว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในสามตัวนี้แหละนะครับ

แล้วมันก็มักจะออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยว

ซึ่งจากสภาพของซากเนี่ยนะฮะ

เจ้าวานบรูด้าตัวนี้มันตายเพราะอะไร

ประสานเรือเรือให้ลากซากวานกลับเข้าฝั่งก่อน
เดี๋ยวจะต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญนะครับ
มาผ่ามาชนะสูตรเพื่อหาสาเหตุการตายของมันต่อไป

โอ้ โห แล้วอย่า เฉลยว่าพลาสติกนะ

เชิญต่อที่หน้าจอทีวีมีเรื่อง